ท่านผู้ชมครับ กลับมาช่วงนี้จะพาไปดูบ้านไม้หลังหนึ่งเป็นบ้านไม้เก่าแก่อายุกว่าร้อยปีอยู่ที่จังหวัดระยอง ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมช่วยกันดูนะฮะตรงนี้ฮะ ป่าชายเลน นะต้องค่อยๆเดินเข้าไปนะครับ นี่ฮะ
เปลี่ยนเจ้าของกันมาหลายรุ่นหลายสมัย เพราะแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยแต่ละเจ้าของบอกว่าโอ้โห ค่ะ
ผีดุเหลือเกิน ความเป็นมาประวัติต่างๆเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะเพราะว่าเราไปเจอมาตั้งแต่ ลูกชายของเจ้าของรุ่นแรกเลย
นี่นะฮะ ตรงนี้ครับ บ้านปากคลองร้อยปี บางคนเห็นอย่างนี้บอกสงสัยหมอปลาจะงานเข้า
ก็จริงแหละ ไม่ต้องสงสัยเลยก็จริงแหละ โอ้โหแต่ดูสภาพตรงนี้นะเห็นไหม ถ้ากลางคืนนี่คงจะแบบนะ โอ้โห
นี่ช่วงกลางวันนะฮะที่เราไปนะครับ ป่าชายเลนนะครับท่านผู้ชมครับคุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรา นั่งเรือไปนะฮะ
นั่งเรือไปตามคลองสแหมผู้มุ่งหน้าไปที่บ้านปากคลองร้อยปีในพื้นที่ตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ส่งข้อมูลมาคุยกันเพิ่มเติมก็ได้นะครับทางไลน์ที่หน้าจอหรือว่าเพจ เฟซบุ๊ก
เพราะว่าชาวบ้านเขาร่ำลือกันมานานถึงความอาถรรพ์ แต่มองมุมแบบนี้มันสวยนะมันเหมือนแบบ

คุณปิยชาติก็มานะครับคนที่มาด้วยเนี่ยพามาเนี่ย
ก็คือคุณสำนักประสิ่งชอบอายุห้าสิบหกปีเป็นลูกชายเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านคนแรกนะเป็นลูกชายของเจ้าของบ้านคนแรก
นะฮะพี่สำนักอายุห้าสิบหกแล้วอีกคนที่พามาก็คือ
ผู้ใหญ่นิตินะฮะ ขับเรือพาทีมข่าวเรามาพิสูจน์เลย
หลังจากชาวบ้านล่ำลือกันบอกผีดุเหลือเกินโอ้โหดูมุมนี้เข้าไป เห็นไหม
ค่ะ แต่ละมุมนี่ได้เลยนะนางผีเลยนะ แม่ ช่องหน้าต่างหู
เนี่ยเนี่ยมีอะไรโผล่อะไรอย่างเงี้ย อย่าพูดสิเดี๋ยวโผล่มาจริงจริงเห็นไหมฮะ
นี่ครับคือนั่งเรือมาตามคลองปากน้ำประแสเนี่ยสิบห้านาทีก็ถึงครับท่านผู้ชมครับ
อยู่หลังเดียวโดดกลางป่าชายเลน นะมีสาราท่าเรืออยู่ข้างหน้าเมื่อสักครู่นี้
นี่คือด้านในบ้านเขาเขียนไว้เลยบ้านปากคลองหนึ่งร้อยปีนี่ฮะ
ทำไมปียชาติไม่เข้าทางประตู ปีนหน้าต่างเข้า อ๋อประตูข้างหน้าล็อก
ถ้ามีคนเปิดให้แล้วยุ่ง เลยต้องปีนหน้าต่างเข้านะครับนี่ครับทุกผู้ชมครับ
ต้องนั่งเรือมาเท่านั้นนะครับ เป็นป่าชายเลนนะครับติดกับคลองสมผู้
ซึ่งคลองนี้ ถามว่าถ้าจะไหลไปไหนต่อป่าชายเลนตรงนี้ลงทะเลอ่าวไทยนะฮะ
ประตูบ้านล็อกจากข้างในนะครับหน้าต่างเปิดทิ้งก็เลยต้องปีนหน้าต่างเข้าไป
นี่ไฟเฟย์ก็ยังมีติดอยู่นะครับบ้านหลังนี้เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ
หนึ่งงานนะครับอายุเป็นร้อยปีอยู่ในป่าโกงกลางนะครับ
เป็นบ้านไม้ ยกพื้นสูงนะสูงขึ้นมาจากป่าชายเลนตรงนี้เนี่ย
พื้นสูงตรงเนี้ยประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร ดูจากสภาพบ้านหลังคานี่ถูกเปลี่ยนใหม่นะครับ
จากเดิมเนี่ยเป็นกระเบื้องว่าวที่ใช้งานมานานหลายสิบปีนะฮะตอนนี้ก็เป็นกระเบื้องที่เขาทำใหม่แล้วนะฮะ
ข้างในค่อนข้างโล่งครับมีของใช้เก่านะนี่ฮะมีทีวงทีวีที่ตั้งอยู่ในบ้านก็มีนะ
แสดงถึงยุคสมัยต่างที่มีคนผลัดเปลี่ยนมาเป็นเจ้าของ ก่อนหน้านี้เนี่ย
คุณ สำนักนะฮะที่เป็นลูกชายเจ้าของบ้านคนแรกบอกว่าในบ้านเนี่ยจะกั้นเป็นห้องห้อง
ไม้ที่นำมาสร้างบ้านส่วนใหญ่ก็เป็นไม้ตะเคียน อืม ยังมีกองหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ใช่แสดงว่าอ่านกันมาตั้งแต่รุ่นแรก ไม้ตะเคียนนะฮะที่มากั้นห้องสร้างบ้านกันอยู่
เจ้าของบ้านคนล่าสุดที่ซื้อเอาไว้นะครับเป็นคนที่สี่เนี่ยคือซื้อเมื่อสิบสี่ปีก่อน
เข้ามาปรับปรุงมาซ่อมแซมมาเปลี่ยนหลังคาใหม่ แต่ยังทำไม่ทันเสร็จ
ขนข้าวขนของย้ายออกเลยนะ ผู้รับเหมาก็ไม่ทำแล้วยังทิ้งปูนซีเมนทิ้งกองไม้เอาไว้เลย
ถามว่าทำไมเพราะเจอผีเจอวิญญาณรบกวน
ตั้งแต่วันนั้นเจ้าของบ้านคนล่าสุดสิบสี่ปีที่แล้ว มาซ่อมบ้านจะปรับปรุงบ้านใหม่ยังไม่ทันอยู่ ค่ะ
ทิ้งไปเลยเนี่ย ก็ทิ้งมาสิบสี่ปีนะ ไม่มีใครมาอยู่อีกเลยฮะ

พี่สำนักเนี่ยบอกกับเรานะครับบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยพ่อของพี่สำนักเป็นคนสร้างเอาไว้
ถ้านับตั้งแต่พ่อที่เป็นเจ้าของบ้านคนแรกสร้างเอาไว้เนี่ย ก็คืออายุประมาณร้อยกว่าปี

สำหรับบ้านหลังนี้พี่สำนักอยู่ตั้งแต่เป็นเด็กทีนี้พอมีเมียมีลูกนะตอนที่ลูกของพี่สำนักยังเล็กเนี่ยโอ้โหลูกนี่ร้องร้องเป็นประจำทุกวันนี้อายุ๕๖แล้วนะร้องพี่สำนักบอกลูกร้องตอนนั้นนะแถมยังบอกกับพ่อบอกผีมากวนผีมากวนบางครั้งเนี่ยเห็นผีขึ้นไปนั่งอยู่บนขื่อบ้านจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
วันหนึ่งเนี่ยทนไม่ไหวฮะ ต้องเอาขวานเนี่ยไปฟันเสาบ้านนะฟันทุกต้นเลยที่คิดว่าผีเนี่ยไปสิงอยู่ตามเสาบ้าน แต่ก็ยังเจอผีอยู่ นะยังเจอผีผียังไม่หยุด ค่ะ
พี่สำนักเลยตัดสินใจขนข้าวขนของพาลูกพาเมียย้ายออกจากบ้านพ่อ ไม่อยู่แล้วแล้วพี่ชายก็มาอยู่แทน พี่ชายมาอยู่อยู่ได้ไม่นานเจอผีเหมือนกันฮะ
ผีโอ้โหมันแสบยิ่งกว่าเดิมอีกถึงขั้นมันเอาไม้เนี่ยแหย่ก้นพี่ชายของพี่สำนัก ตอนที่นั่งนั่งอยู่มันแหย่ขึ้นตามร่องไม้นี่ผีมันจะขนาดนี้เลยเนี่ย เออ ก็เลยเชื่อว่าต้องเป็นพวกสัมภเวสีที่อยู่แถวนี้อะ ไม่ใช่ผีบ้านผีเรือนละ เหรอ อ้อ อื
ผีสัมภเวสีตามดินตามเลนตามป่าโกงกางอะไรพวกเนี้ยสุดท้าย รุ่นของพี่สำนักเนี่ยทั้งพี่สำนักหรือว่าพี่ชายที่ว่าอยู่กันมาตั้งแต่พ่อสร้างเนี่ยเลยตัดสินใจขายบ้านทิ้ง ขายบ้านหลังนี้ นะแล้วเขาก็ซื้อต่อๆกันมาจนถึงเจ้าของคนที่สี่ ก็คือเมื่อสิค่ะ บสี่ปีก่อนเขาก็พยายามมาปรับมาปรุงมาทำหลังคาใหม่นู่นนี่นั่น

บ้านหลังนี้มันไม่ธรรมดา
ทางพี่สำนักเนี่ยบอกกับเราด้วยนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยมาแปดคน นะ
นั่งเรือมาบอกให้มาส่งบ้านหลังนี้หน่อย นะกะว่าจะมาเที่ยวมาดูกัน ปรากฏว่าเจอผู้หญิงใส่ชุดสีขาวก็มีใส่ชุดสีเหลืองก็มีนั่งอยู่ที่บ้านหลังนี้ แล้วบอกว่าให้เอาเครื่องเส้นไหว้มาไหว้ทุกวันพระด้วยนะ

นี่ฮะแรกเนี่ยก็มาเส้นมาไหว้กันแต่หลังไม่ค่อยกล้าเข้ามากันแล้ว
มีผู้ชายอยู่คนเรียกผมมาผมก็ ดับเครื่องก็บอกว่า ลุงบ้านหลังเนี่ย ขาไปผมเห็นหนุ่มขาวห่มขาวขามาห่มห่มสีเหลืองให้บอกลุงทิ้งว่าสิบห้าค่ำพระใหญ่เอาของมาไหว้ทีนึง
ผมนี่แหละผมก็หมากับเมียนะ
ไปมาเมียไม่มาผมมาคนเดียวผมก็ไม่ไหว
ผมก็กลัวกันว่าเราไม่มาแล้ว

ตอนก็ตามตามที่แขกก็บอกไง

เพราะความกลัวหรือเรามามาคนเดียวอะ

เราก็กลัวเราเนอะแบบนี้
นี่เล่าประวัติกันเสร็จนะครับลูกชายเจ้าของบ้านคนแรกก็พาเราเดินลุยเข้าไปนะฮะ ผ่านป่า
เข้าไปป่าชายเลนแถวนี้ไปดูต้นมะขามต้นใหญ่อายุกว่าร้อยปี

ก็อายุก็เก่าแก่พอกับบ้านหลังนี้

ต้องลุยป่าฝ่าดงเข้าไป
เข้าไปเนี่ยจะไปเจอต้นมะขามขนาดเท่าสองคนโอบนะฮะ
เป็นจุดหลังบ้านนี่ครับ มันถูกโค่นลงมาแล้ว แต่ไม่ตายนะฮะ ถูกโค่นลงมาแต่ไม่ตายนะครับ
ยังมีใบเขียวขจีงอกมาอยู่ นี่ชาวบ้านก็เลยมากันอยู่เรื่อยนะ ผ้าเจ็ดสีนี่คือหลักฐาน
ที่ทำให้เห็นว่ายังมีชาวบ้านเนี่ยฝ่าเข้ามา ค่ะก็ไม่ได้เข้าไปง่ายง่ายเนอะ
ใช่ ฝ่าเข้าไปเนี่ยเอาผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอก ค่ะ ผ้าก็ยังไม่ได้เก่ามาก
เห็นไหมฮะสียังพอเห็นชัดอยู่เนี่ยนี่ครับ
ผู้ใหญ่นิตินะครับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกกับเรานะครับ
บอกว่าข้างบ้านหลังนี้มีสารเจ้าอยู่นะครับเป็นสารเจ้าแม่ศรีวิรัย
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือ แล้วก็มีสารเจ้าพ่อสมผู้ด้วย
อยู่ในพื้นที่ป่าชายเลนผืนเดียวกันนี่แหละนี่ฮะจะอยู่ระแวกบ้านแบบนี้
เจ้าแม่ศรีวิรัยเนี่ยชาวบ้านไม่ค่อยได้มากราบไหว้ เพราะว่าเข้ามาลำบาก
ต้องนั่งเรือมานะครับก็เลยถูกทิ้งร้างเอาไว้
คนเท่าคนแก่เขาเล่าสืบต่อกันมาบอกว่าเจ้าแม่ศรีวิรัยเนี่ยเป็นผู้หญิงที่
มีหน้าตาสวยงามมาก เคยนั่งเรือสัมเภามาจากเวียดนามนะ แล้วก็มาอยู่ที่นี่มีนัก
ท่องเที่ยวนั่งเรือชมธรรมชาติแถวนี้บางทีเนี่ยผ่านไปผ่านมาถ่ายรูปไปปุ๊บ
ติดวิญญาณผู้หญิงอยู่บ่อยครั้งค่ะนี่ฮะ
ก็มีลูกลูกหลานเนี่ยอ่าเขาทำทำเรือท่องเที่ยว นะฮะ
พาเวลาพานักท่องเที่ยวมาเที่ยวเอ่ยไปไปถึงปากปากคลองริมทะเลเงี้ยพอวิ่งผ่านเนี่ย
พอถ่ายรูปบ้านปุ๊บก็ติดติดมีเด็กเด็กอยู่บนหลังคาบ้าน
คนนั้นชื่อชื่อต้องน้องคนนั้นชื่อต้อง
แล้วก็เขาก็ไปให้ดูว่าเฮ้ย มีเนี่ยตายเนี่ยนะมีเด็กติดรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เล่าลือกันมาว่าเออ แล้วก็พี่น้องเฮียนักทุกคนก็เล่าเหมือนกันหมดเลยว่าอยู่ไม่ได้
บ้านหลังนี้อยู่ไม่ได้ นะฮะก็เนี่ยก็ก็เลยปล่อยล้าง
นี่นะคะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะ
ทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์ว่าเรื่องแบบนี้ก็ต้องหมอปลานั่นแหละ จะใครล่ะอืม
หมอปลามือปราบสัมภเวษีบอกว่าพอฟังเรื่องราวของบ้านหลังนี้
หมอปลาบอกว่าก็ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นวิญญาณสัมภเวษีหรือวิญญาณอะไรกันแน่
แต่ยินดีจะไปนอนค้างคืนที่บ้านหลังนี้เลยนะคะ
ค้างคืนเลยเหรอ คือนอนค้างคืนเลยนะคะ
หมอปลาบอกว่าก็จะได้พิสูจน์ความอาถรรพ์ไงถ้าเป็นวิญญาณสัมภเวษี
ก็จะได้ทำพิธีให้ไงเดี๋ยวถ้าเดินทางได้เนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะไป
มันก็ไม่สามารถพูดได้ว่ามันมีวิญญาณสัมภเวษี
หรือมากกว่าสัมภเวษีอย่างที่คนบริเวณนั้นเข้าใจหรือเปล่า
แล้วที่บอกว่าอยากให้หมอปลาเนี่ยไปนอน ยินดีครับ ผมยินดีเลย นะ
ที่จะไปพิสูจน์ในการพักคืนที่บ้านล้างนั้นแต่ขอเป็นอาทิตย์หน้านะ
และเราจะพิสูจน์กันว่าแท้ที่จริงแล้วมันคือสัมภเวษีเร่ร่อน
หรือมากกว่าสัมภเวษีตามที่ตัวของคนบางคนเข้าใจหรือเปล่า
ส่วนที่ช่างเจอเหตุการณ์ต่างๆและต้องออกไปเนี่ย
อันนี้ผมก็ไม่กล้าฟันธงว่าที่ออกไปเนี่ยเพราะว่าเจ้าของบ้าน ไม่ให้เงินช่างหรือเปล่านะ
เพราะถ้าเป็นช่างแล้วการที่จะรับงานอะไรไว้แล้วทำงานนั้นไม่ได้
ก็อย่าไปเป็นช่างเถอะครับ ถ้าเป็นช่างแล้วทำไปแล้วเจอผี ก็นี่ไง ก็เลิกเป็นช่างเถอะครับ
นี่ค่ะ
ที่น่ากลัวที่สุดท่านผู้ชมบอกผีมันเอาไม้แห่ก้นนี่แหละ

บางคนบอกโอ้ทำโรงพยาบาลสนามซะเลยดีไหม
บางคนบอกให้ชวนป้าแดงไปด้วย
แดงอีกข่าวหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะคนละข่าวกันค่ะ

เดี๋ยวหมอปลาไปวันไหนเดี๋ยวเราตามไปดูให้